ส่วนอภิชัยบุตรดาเคนนะคะนักฟุตซอลสโมสรศรีสะเกษฟุตซอลคลับในศึก
รถจักรยานยนต์เมื่อคืนวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ก่อนที่จะเข้าพักรักษาตัวนะคะที่ห้อง ไอซียู ที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็เสียชีวิตลงเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะซึ่งล่าสุดนะคะ
เพื่อเป็นการไว้อะไรนะคะต่อการจากไปของอภิชัย
ขณะที่แฟนๆฟุตซอลค่ะก็เข้ามาโพสต์ข้อความอาลัยนักเตะคนนี้เป็นจำนวนมากด้วยค่ะ